คุณผู้ชมค่ะนะคะทราบว่าใครหลายคน
ที่ต้องสูญเสียทั้งคุณคุณแม่แล้วก็คุณพ่อนะ เวลาไล่เลี่ยกันด้วย
ใช่นะคะมันยากเกินทำใจจริงค่ะ

ที่อาเป็ดจะเดินทางไปทำบุญให้คุณพ่อคุณแม่
ที่จังหวัดพัทธลุงตามความตั้งใจเดิม

แล้วก็กำลังจะบินเนี่ยแหละค่ะกำลังจะขึ้นเครื่อง
แต่ปรากฏว่าได้ยินข่าวร้ายเสียก่อนค่ะ
อาเป็ดนะคะเล่าทั้งน้ำตาบอกว่า
แม้จะเตรียมใจมาบ้างนะคะถึงอาการป่วยของคุณพ่อ
แต่พอถึงวินาทีที่ต้องรับรู้ว่าคุณพ่อจากไปแล้วจริง
และยังจากไปหลังคุณแม่เพียงไม่กี่วัน
มันเป็นเรื่องที่โหดร้ายต่อความรู้สึกของลูกอย่างมาก
บอกเลยว่าหัวใจคนเป็นลูกเนี่ยมันยิ่งกว่าปวดร้าว

โควิดมันใจร้ายมากจริงคุณผู้ชม
เราไม่ได้มีโอกาสร่ำลาคนที่เรารักเลย
ได้ยินคำพูดของพ่อที่พูดกับคนดูแลว่า
โทรตามย่าให้หน่อยปู่อยากไปหาย่า
อาเป็ดบอกว่าได้ยินคำนี้แล้วคือน้ำตาไหลไม่หยุดเลยค่ะ
แม่งใจร้ายแม่งโหดร้ายแม่งทารุณแม่งทุกอย่าง
ศัพท์ตามย่าให้หน่อยสิ ปู่จะไปกับย่า
ปู่จะไปหาย่าเราน้ำตาไหลเราเรา

เขาจูงมือกันมาเจ็ดสิบปี

มันห่างกันแค่อาทิตย์เดียวแสดงว่าแม่ยังรอพ่ออยู่

ค่ะ คือเป็นความตั้งใจของอาเป็ดนะคะ
คืออยากไปทำบุญแก้บนให้คุณพ่อคุณแม่ก่อนนะคะ

ใช่ค่ะเป็นกำลังใจกับครอบครัวอาเป็ดนะคะ